เอาช่วงนี้โจรชุกชุมค่ะกระเป๋าสตางค์หรือว่ากระเป๋าสะพายที่ในนั้นมันมีของมีค่านะคะ
อย่าเอาไว้ไกลตัวเลยนะแม่ค้าคนหนึ่งค่ะเขาบอกว่าก็เพิ่งเปิดร้านอะ
เปิดร้านได้สิบห้านาทีมาเปิดประตูเฉยแล้วก็เอากระเป๋าวางไว้หน้าร้านค่ะ
โจรมาแล้วค่ะเห็นกระเป๋าในวงไหมคะ
ล่อตาล่อใจเหมือนกันนะ อ่ามันก็มีตังค์อยู่นะคะ
แต่เธอบอกว่าแป๊บเดียวไงก็ไปหลังบ้านไปซักผ้าแต่เนี่ยโจรมัน
มันไม่ได้บอกหรอกค่ะว่าใครไปไหนอย่างไรมันเห็นกระเป๋ามันมาเอาไปแล้วเนี่ยนะคะ
ถือว่าอุกอาจนะคะแล้วเขาบอกว่าแถวนั้นเนี่ยก็มีคนเดินผ่านไปผ่านมา
แม่ค้าเขาเองเขาก็บอกว่าไม่คิดว่าจะมาขโมยไปแบบนี้นะคะ
คุณกระตันยุตาเวียนวัฒนาค่ะเจ้าของร้านและเป็นเจ้าของกระเป๋าเนี่ย
บอกว่าเหตุการณ์ตอนนั้นมันเกิดขึ้นสิบเอ็ดโมงค่ะ

ก็เอาผ้าไปซักที่หลังร้าน
วางกระเป๋าบอกแป๊บเดียวเอาไปแป๊บเดียว
ไปห้านาทีค่ะกลับมาที่หน้าร้าน
ตอนนั้นก็ยังไม่รู้นะว่ากระเป๋าหายไป
พอดีมีลูกค้ามาส่งของค่ะก็ทำการขี่กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กไป
แต่พอจะเอาเงินทอนให้ลูกค้าค่ะ

เออเพิ่งรู้ตัวว่ากระเป๋าไม่อยู่แล้ว

เอกใจก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดู

ไม่คิดว่าจะมีคนร้ายมาขโมยแบบนี้

คนเดินผ่านไปผ่านมาเขาบอกคนร้ายกล้ามาก

คือด้วยเศรษฐกิจด้วย
คิดว่าคนที่ขโมยก็

คือขนาดกลางวันเนาะเขายังมาขโมย

ก็อยากให้ฝากเตือนอะไรที่มีค่า
ให้เก็บไว้ดีดูแลดีอย่าประมาท

แค่ห้านาทีก็หายได้
รับแจ้งความแล้วบอกว่าจะจัดการให้แต่ว่าตอนนี้นะคะความคืบหน้าล่าสุดก็คือ
ตำรวจสพเมืองกาลสินค่ะไปเจอกระเป๋าคุณกตัญญุตาแล้วนะ
อยู่ที่บริเวณสวนสาธารณะกุฎน้ำกินค่ะแต่เจอแต่กระเป๋า
ข้างในไม่มีอะไรแล้ว งงเงินหายไปหมดเลยนะคะ
ตำรวจคาดว่าคนร้ายจะเอาทรัพย์สินไปแล้วนะคะแล้วก็เอากระเป๋ามาทิ้งไว้ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามตำรวจบอกว่ากล้องวงจรปิดมี
เดี๋ยวตรวจสอบตามเส้นทางไปเดี๋ยวจับตัวได้ค่ะ คดีต่อไปนะคะ
ที่แพร่คล้ายกันเลยค่ะโจรขโมยของช่วงกลางวัน

่องเข้ามาในบ้านงัดลูกลงเหล็กแล้วก็ถึงเข้าไปขโมยของในบ้านได้นะคะ
แล้วเขาบอกว่ามันจะมีช่วงหนึ่งโจรแอคชั่นทำท่ายิงปืน
คือออกไปข้างนอกแล้วทำท่าเหมือนยิงปืนนะคะแต่ไม่ได้ยิงนะ
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปค่ะ นางสุนินาถพรหมสูงวงเจ้าของบ้านค่ะ
บอกว่าคนร้ายเป็นผู้ชายแหละรูปร่างผอมสูงผิวดำแดง
เข้ามาขโมยของในบ้านกลางวันแสกเนี่ยเธอชี้ให้ดูเข้ามาตรงนี้นะคะ

ค่ะ ช่วยอะไรไม่ได้

กล้องวงจรปิดสิบตัวรอบบ้าน

ดูว่าจะสิบตัวนี่จะมีประโยชน์หรือเปล่านะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบห้ากันยายนค่ะ
งัดเหล็กดัดเข้าไปช่วงที่เข้าไปนี่เป็นห้องครัวก่อนนะครับ

หลังจากนั้นนะคะไปเจอสร้อย สร้อยแขนนะคะ

แล้วก็หนักสองสลึงถอดไว้ในห้อง
จากนั้นคนร้ายก็เดินออกมาขโมยปืนบีบีกันเก้ากระบอก
ปืนเก้ากระบอกรวมมันสี่หมื่นบาทนะคะ
เดชบุญปืนยาวบีบีกันโมเดลฟิกเกอร์และลำโพงบลูทูธราคาหลายหมื่นเหมือนกัน

จากนั้นหลบหนีไปขึ้นรถจักรยานยนต์สีน้ำเงินค่ะ

แล้วก็หนีไปเลยค่ะ ฟังเสียงเจ้าของบ้านค่ะ ขนาดมีกล้องในบ้านเนาะขนาดมีตู้แดงที่ให้ตำรวจเซ็นคนล่ายังบอกกลัวเลยเนาะ ฝากเตือนนะคะฝากเตือนชาวบ้านแถวนี้เนาะก็คือว่าอย่าอย่าชะล่าใจนะคะ เพราะว่าตอนนี้คนร้ายน่าจะตระเวนลักทรัพย์อะค่ะ ดูบ้านตีอ่า บ่มีคนอยู่เนาะฝากระวังไว้ตัวค่ะ
หลังเกิดเหตุไปแจ้งความที่สพเมืองแพร่ค่ะ
มีชุดสืบสวนแล้วก็ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจลายนิ้วมือ
ดูกล้องวงจรปิดให้นะคะบอกว่าสิบตัวเนี่ยเดี๋ยวจะเอามาประกอบนะคะ
แล้วก็รวมถึงกล้องวงจรปิดจุดอื่นค่ะเดี๋ยวตามจับตัวให้ค่ะ